คุณผู้ชมคะภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปค่ะ
มีเรื่องราวของยายทวดคนหนึ่งอายุเกือบแปดสิบปีแล้วนะคุณ
คือต้องสู้ชีวิตมากเงินที่จะหามาเนี่ยไม่มี
ทำยังไงดีจะเอาที่ไหนกิน
นี่ค่ะคุณยายนะต้องไปเก็บผักต้องไปตกปลา
เพื่อหาอาหารมาประทังชีวิตทุกวันนี้
แล้วก็หย่อนเบ็ดรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงเผื่อจะได้ปลาได้อาหารกับเขาบ้าง

ทวดคนนี้เนี่ยนะคะอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วคือคุณยายจุมจีกัญญบุตร
เป็นชาวหนองคายค่ะยายก็ย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากอยู่กับลูกสาว
ซึ่งก่อนหน้านี้ยายก็รับงานรับจ้างทั่วไป
อยู่แถวทางสัตหีบชนบุรีค่ะ
แต่พอเจอโควิดเนี่ยยายตกงานนะต้องทำยังไงไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
แล้วจะเอาที่ไหนกินก็ต้องไปหาอาหารตามแหล่งธรรมชาติ

ใช่จริงยายอายุเยอะแล้วคุณคิดดูสิคนเจ็ดสิบแปดไม่น่าจะต้องทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ลูกหลานต้องดูแลแต่ยายบอกว่าไม่ได้ถ้ายายไม่ทำยายก็ไม่มีกิน
ตอนที่นักข่าวของเราไปเจอนะนักข่าวเราก็ยังตะโกนถามยายอยู่เลย
เพราะว่าตอนนั้นน่ะยายกำลังนั่งเหลาไม้ทำคันเบ็ดตกปลาอยู่
ริมสวนกรมหลวงชุมพรกองทัพเรือนะคะ
แล้วก็ถามยายยายทำอะไรจ๊ะยายก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวฉันไปตกปลาจ้ะ
นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเนี่ยหกชั่วโมงก็ได้ปลามาประมาณสองตัว
สามตัวเนี่ยค่ะยายทวดเล่าให้ฟังนะชีวิตยายเนี่ยลำบากแต่ยายไม่ท้อเลย
ยายก็ออกไปเก็บผักไปตกปลาเนี่ยเอามาทำน้ำพริกกินประทังชีวิต
แล้วเวลาที่ยายออกมาตกปลาเนี่ยนะคะก็จะไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อย่างอนุสวรีเสด็จเตียสารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
คือภาวนานึกในใจขอเถอะขอเถอะ
วันนี้ขอให้ลูกไปตกปลาแล้วก็มีปลากินเบ็ดเถอะ
จะได้เอามากินโชคดีมากนะวันที่เจอนักข่าวของเราเนี่ยค่ะ
คุณยายได้ปลาดุกประมาณสักโลกว่ายายบอกว่า
เดี๋ยวยายจะเอาไปทำ ปลาดุกฟู กินกับลูกสาวทำยำปลาดุกฟูนะคะ แล้ววันนี้ได้ ปลาดุกมาแต่ว่าทำอะไรกินนะจ๊ะ

ก็ไม่ค่อยอดกินแต่มันก็กินไป

กินต้มไข่ไป อ๋อ วันสู้ชีวิตไป

ก็แล้วแต่ ครับยาย

ยายบอกว่าต้องทำอะไรก็ได้แหละที่จะได้อาหารมาประทังชีวิตนะนะ

ก็ได้แต่ให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ
ที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ